เราถึงแล้วฮะตรงนี้ก็คือพญานาคของมุกดาหาร
ท่านสวยมากค่ะ ท่านสวย ท่านสวยมาก
อย่างที่บอกเมื่อกี้เราเล่ากันไป ตรงนี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับสะพานข้ามแม่น้ำโขง

หลังจากนั้นเราก็เริ่มสร้างก็ เริ่มสร้างได้ ตรงนี้เริ่มสร้างได้เสร็จแล้ว ครับ
เราก็คิดว่าเราจุดธูปสักการะท่านอยู่ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้ปั้น
แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านมาท่านย้ายมาประจำการที่นี่ปีห้าหก
ท่านบอกว่าในเมื่อหลวงตาก็เห็นรูปเห็นนามที่ นั่นก็อาจเป็นงูจงอางสีดำน่ะ
ที่มาจากถ้ำมะเขือเถื่อนน่ะ ท่านเห็น เวลาจะลงบิณฑบาตร่องน้ำตรงนี้ ครับ ฮะ
จะลงไปตรงนี้เนี่ยแปดร้อย แปดร้อยเมตร แต่ถ้าลงทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เมตร ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะทางมันไกลในระยะของการเดินน่ะ แต่ลงไม่ได้ตรงนี้จะมี งูงูจงอาง สีดำ ครับ งูจงอางสีดำ

ในเมื่อนิมิตหมายของคำถามต่างๆ

ท่านก็ต้องมาปกป้องพระพุทธศาสนาก็เลยปั้น
ปั้นให้ท่านมีรูปมีนามได้อาศัยอยู่
มีปาฏิหาริย์ของ คำขอนี่ปาฏิหาริย์

คนถูก รางวัลที่หนึ่งเต็มไป หมดเลย อย่าง อ่า
คนถูก รางวัล ที่หนึ่งเต็มไปหมดเลย ตลอดปี เลย
ปีแรกของท่าน เปิดเบิกเนตรตลอดปีเลย อ๋อ

แล้วคนส่วนใหญ่ก็คือมาขอเรื่องโชคลาภ
ของาน ขอเลื่อนตำแหน่ง ขอเลื่อนตำแหน่งของานขอเลื่อนตำแหน่ง
ของานขอย้ายแล้วที่ปลูกอย่าง

คำขอ กับ ชื่อ ชื่อที่อยู่ของคนผู้ขออ๋อ คำขอ
แน่นอนครับนี่ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้น

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองของ พญานาคใช่ค่ะ
และเป็นเมืองที่คนในจังหวัดได้มีโอกาสเห็นปฏิหาร

พญานาค คนไหนลบหลู่ก็เจอดีมาหลายเยอะมาก

ครับรวมถึงตำนานการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว

ทั้งหมดนี้ วันนี้เราพากันมาดูที่มุกดาหารครับ